ข่าวหมอลำที่หลายคนรอมาแล้วคุณผู้ชม

เกิดอุบัติเหตุรถตกข้างทาง
เมื่อคืนที่ผ่านมาจากการหลับในค่ะ
ช่วงนี้นะวงการหมอลำหลายวงนะ

ประสบอุบัติเหตุรถตกข้างทางดูสภาพรถก่อน
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยก็ยับอยู่เหมือนกัน

บอกว่าหนูขอโทษหนูกลับไม่ถึงบ้านหนูหลับในค่ะ
แต่ก็ยังโชคดีนะคุณผู้ชมคือมันแวบเดียวแว๊บ
ลืมตาปุ๊บเห็นต้นไม้แล้วหักหลบเลย
ตอนนี้น้องถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยใช่ไหม
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะรถที่ประสบปฏิเหตุ
เลขทะเบียนคือขอไข่งองูสองเก้าเก้าหกขอนแก่นค่ะ
คือเนี่ยงานนี้แฟนคลับรวมไปถึงพี่น้องศิลปิน
เข้าไปส่งหัวใจแล้วก็ให้กำลังใจกันรัวเลย
ตอนนี้น้องอ๋อมแอ๋มปลอดภัยแล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะ
คือมีอาการข้างเคียงก็คือเจ็บหน้าอก
เจ็บหน้าอกนิดหน่อยแล้วก็กลับมึนหัวนะคุณผู้ชมนะ
หากว่ามีอาการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมบันเทิงไทยรัฐ

ที่สำคัญน่าจะมีผู้ช่วยคนขับรถนะ